สะเทือนวงการศรีกากีในช่วงที่มีโผโยกย้ายตำรวจออกมานะครับ
กลายเป็นพาดหัวแบบนี้สารวัตรน้ำดีโพสต์ระบายก่อนยื่นใบลาออกนะครับ
ในใบลาออกของสารวัตรน้ำดีคนนี้ซึ่งมียศคือพันตำรวจโทเนี่ย
ใบลาออกก็ดูเรียบง่ายเหมือนใบลาออกจากราชการทั่วไป

แต่ถ้าไปส่องดูโพสต์ของนายตำรวจนายนี้ปรากฏว่าในโพสต์ดุเด็ดเผ็ดมันมาก
แต่ละคำเนี่ยอ่านแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันนะอยู่ไปก็ไม่เจริญอะไรประมาณ

เอาอันนี้ขึ้นโพสต์มาแล้วเหรอคะ เอาโพสต์ก่อนละกัน
มาจากกรณีที่พันตำรวจโทบุรีอมรพิชิตสารวัตรอำนวยการสพกรับใหญ่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
คนที่โดนย้ายไปไกลบ้านมีทุกปีไม่ว่าจะยุคไหนทำปากดีพูดนโยบายสวยเลิศเลอ
ไหนจะลูกเมียพ่อแม่ที่แก่ชะลาต้องดูแลชีวิตปกติที่เปลี่ยนไป
แต่แค่ปลายปากกากระเด็นกระดอนทุกปีสองปีนโยบายปัจจุบันด้วย
ไปไหนไม่ได้ประชุมกันทุกวันงานนอกหน้าที่ก็เยอะ
คนออกนโยบายคนสั่งหวยจะเอาเวลาที่ไหนกลับมาดูแลครอบครัว
คนทำงานไม่เจริญคนเจริญไม่ทำงานยังไม่หมดนะคุณ
สิ่งที่นายตำรวจคนนี้ยศพันธ์ตำรวจโทเนี่ย
โพสต์ออกมาหลังจากยื่นใบลาออกนะครับแล้วก็ให้ย้อนไปดูใบลาออกสักนิดหนึ่ง
คือใบลาออกจะเรียบง่ายตามภาษาราชการมาก

ว่าผมมีความประสงค์ขออนุญาตลาออกราชการ
เพื่อดูแลมันดาที่ป่วยมีสภาพนอนติดเตียง
ที่ผ่านมาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตว์สุจริต

มีความประสงค์ขอลาออกเพื่อประกอบอาชีพอื่น
เพื่อประโยชน์ส่วนตนและครอบครัวตั้งแต่วันที่เก้า
ซึ่งก็บอกด้วยนะว่าการลาออกจากราชการครั้งนี้

ไม่ได้ถูกผู้บังคับบัญชาบีบบังคับหรือว่ากลั่นแกล้งแต่อย่างใด

แต่การโพสต์เนี่ยเป็นคนละเรื่องเลย นะฮะพอโพสต์ไปแบบนั้นนะครับโอ้โห ใช่ค่ะ
คนเข้าไปให้กำลังใจละหนึ่ง
คนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ถึงวงการศรีกากีละสอง
หนักหน่วงมากนะคุณนะกลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลแล้วครับ

ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกวิรสักกลั่นเกิด
กับการสพกรับใหญ่นะครับซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชา
ของพันธ์ตำรวจโทบุรีให้ข้อมูลไว้แบบนี้ครับ
บอกว่าขณะนี้พันธ์ตำรวจโทบุรีอยู่ระหว่างกราราชการ
ซึ่งเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมนะฮะพันธ์ตำรวจโทบุรีเนี่ย
มายื่นหนังสือขอลาออกจากราชการจริง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและรออนุมัติหนังสือลาออกนะครับ
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปดูหนังสือลาออกของพันธ์ตำรวจโทบุรีเนี่ย

บอกว่าขอยืนยันว่าข้าพเจ้าจะไม่เลิกล้มความตั้งใจ
และเปลี่ยนใจถอนใบลาออกนี้ นะครับอืม
ส่วนสาเหตุที่พันธ์ตำรวจโทบุรีขอลาออก
คือเท่าที่ผมพูดคุยกับเขาภูมิกับบอกแบบนี้
พันตำรวจโทบุรีให้เหตุผลว่าคุณแม่มีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว

และต้องการไปช่วยทำธุรกิจของครอบครัว
ใช่ค่ะแล้วก็ผู้กำกับเนี่ยนะคะผู้กำกับวีรศักดิ์เนี่ยบอกด้วยนะ
บอกว่าเอาจริงตัวผมเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งที่เนี่ย

ใช่ค่ะแล้วยื่นใบลาออกตั้งแต่เจ็ดถูกไหม
ว่าอะไรผมเองเนี่ยยังไม่ได้ใกล้ชิดกับพันตำรวจโทบุรีเลย
แต่เท่าที่ผมถามเพื่อนร่วมงานเพื่อนตำรวจด้วยกันเนี่ยนะ
ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยนะก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
สารวัตรบุรีเป็นที่รักของเพื่อนตำรวจ

คือตัวของพันตำรวจโทบุรีเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง
เขาจริงจังในการทำงานสนใจพวกเรื่องของธรรมะ
แล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีคือเขาลงพื้นที่
ทำกิจกรรมมวลชนสัมพันธ์กับชาวบ้านตลอด

ชาวบ้านก็บอกว่าพันธบรวจโทบุรีเป็นคนง่ายไม่ถือตัว
แล้วก็เสียดายตำรวจน้ำดีแบบนี้นี่ชาวบ้านพูดมานะครับ
แล้วก็ล่าสุดพันธ์ตำรวจโทบุรี
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวอีกครั้ง
โอ้ก็สะเทือนวงการศรีกากีเหมือนกัน
บอกว่าขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ
มีบางท่านไม่รู้จักกันก็ยังโทรมาให้กำลังใจ
ฝากเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในอาชีพตำรวจต่อไป
ขอให้อยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ
รักลูกน้องเสมือนเขาเป็นพี่เป็นน้องกับญาติเรา
ให้ความเป็นธรรมกับเขาใช้พระคุณดีกว่าพระเดช

แค่เกิดเหตุก็ตามจับคนร้ายให้เขาได้
มีเหตุก็ไประงับให้เขาโดยไว

ไม่รังแก่ไม่แสวงหาผลประโยชน์จากเขา

นี่อันนี้พูดถึงชาวบ้านพูดถึงนายบ้าง
นายที่ดีไม่สร้างงานให้ลูกน้องโดยไม่จำเป็น
ถามให้เยอะนโยบายที่ออกมาตำรวจเราได้อะไร
ประชาชนได้อะไรได้จริงไหมหรือแค่วาดฝัน
หรือมีผลงานไว้แค่โชว์สื่อหรือต่อรองเก้าอี้เท่านั้น
หาประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมไม่ได้
อยู่ให้เป็นตำนานอย่าอยู่ให้เขาสาบแช่งไปวันๆนะครับ

นี่นะฮะจริงแล้วพันธ์ตำรวจโทบุรีเนี่ย
รับราชการชั้นประทวนตั้งแต่ปีสี่หนึ่งนะ

สายปราบปรามและสอบสวนในพื้นที่ภาคเจ็ด

ก่อนมารับตำแหน่งสารวัตรอำนวยการที่สพกรับใหญ่ราชบุรีปี หกสอง
ก่อนที่จะมายื่นหนังสือลาออก
นี่จริงเหลืออายุราชการอีกสิบกว่าปีนะ

เอาจริงนะหลายคนเขาก็เสียดาย

คือน่าจะเป็นตำรวจที่ไต่ตำแหน่งมาโดยตรงจากชั้นประทวนเลยแหละ
ชั้นประทวนจนมาชั้นศัลยบัตรแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าอาจจะน้อยอกน้อยใจเกี่ยวกับเรื่องโยกย้ายอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้แต่สะเทือนนะสะเทือนจริง